คือจะเล่าให้ฟังคุณผู้ชมมันราวปฏิหารย์

อุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชผู้ชายคนหนึ่งค่ะ

เตรียมที่จะขับรถไปส่งของ
ปรากฏว่าที่ภาคใต้ตอนนี้ฝนตกหนักถูกไหม
ถนนมันลื่นเสียหลักค่ะ
รถตกลงไปในคลอง
แล้วคลองความลึกสักประมาณ สามถึงสี่ เมตร

อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันที่ยี่สิบ
ที่ถนนเทิดพระเกียรติตำบลปากภูน
อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช

ทะเบียนพพึ่งขอไข่

จมอยู่คูน้ำข้างถนนแบบนี้
แล้วตามรายงานข่าวไอ้คูน้ำเนี่ยลึกสักประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะคะ
จมไปเนี่ยตามรายงานข่าวบอกว่าเกือบมิดคัน
มีถังน้ำแข็งขนาดใหญ่ลอยเคว้งอยู่สามใบ
อาสาสมัครกู้ภัยก็ต้องรีบช่วยเหลือคนขับ
คือนายอดีศรแก้วกันอายุยี่สิบเก้าปี

คนขับเนี่ยออกมาจากรถมาเกาะอยู่ที่กระบะ
กำลังจะจมน้ำในสภาพอ่อนล้า
คุณนี่เห็นไหมนี่แหละค่ะพระที่คนขับเขาห้อยนะคะ

ในจังหวัดนครศรีธรรมราชกำลังขับรถจะกลับบ้าน
แต่เจอฝนตกหนักมองไม่เห็นทาง
เลยขับรถแหกโค้งตกคูน้ำ
ตอนนั้นพยายามตั้งสติภาวนาระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ให้ช่วยคุ้มครองโดยเฉพาะเหรียญที่คุณผู้ชมเห็น
ที่คอเขาเมื่อสักครู่เหรียญอะไรคะ
เหรียญพ่อท่านสังเป็นอดีตเจ้าอาวาส
วัดดอนตรอ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
จังหวัดนครศรีธรรมราชห้อยอยู่ที่คอแบบนั้น
เขาก็เลยเชื่อว่าด้วยฤทธานุภาพ

ก็เลยทำให้เขารอดมาได้ด้วยพลังฮึด
คือตอนนั้นเนี่ยเหนื่อยล้ามากแล้วค่ะ

ส่วนอีกคนหนึ่งนายพาราดรเสนเรือง
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลท้องเนียน

คือถูกรางวัลที่หนึ่งงวด สิบหก พฤศจิกายน

ได้เงินไป สิบสอง ล้านบาท
นำมาปลดหนี้ให้กับตัวเองและก็ญาติพี่น้องไปห้าล้านกว่าบาท
ที่เหลือก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาลูกสองคน

แต่ดวงเนี่ยมันจะเฮงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะอยู่ๆก็เฮงมานะฮะ
โดยเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน
ไปร่วมงานทอดกฐินวัดเจดีอำเภอศรีชน
ก็เลยนำเลขทะเบียนรถกไก่ลิงแปด

บนแผงเนี่ยมันมีเลขสอง
มันก็สลับจากเลขที่เราต้องการไปบ้าง
แต่ไม่เป็นไรซื้อก็ซื้อและก็โชคดีในที่สุดนะครับ
จากนี้ก็จะสร้างรูปเหมือนพระอาจารย์หัด
อดีตเจ้าอาวาสวัดจันทจันทธารามหรือว่าวัดท่าจันทร์
ตามที่ได้บนบานสารกล่าวเอาไว้กับไอ้ไข่วัดเจดีนั่นเองนะครับ

ไปดูอีกหนึ่งคนนะคะคนดวงเฮงค่ะ
แลกธนบัตรพระเงินพระทองวัดสว่างอารมณ์ค่ะ
ถูกรางวัลต้องกลับมาสิคะ
มากราบพระเงินพระทองอีกครั้ง
คนนี้คือนายพนมฉุนใช้ถูกรางวัลที่๓
งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ
หมายเลขคือ เก้าศูนย์เก้าสี่ห้าเก้า จำนวนสองใบ
ได้รับเงิน หนึ่งแสนหกหมื่น บาท
หลังจากที่มาร่วมทำพิธีเปิดคุมทรัพย์รับโชคในค่ำคืน
พฤศจิกายนก่อนที่จะมีรางวัลจะออกเนี่ยนะคะ
เขาแลกธนบัตรที่หน้าพระเงินพระทองไป

ส่วนนี้ให้คะนางสาว
ฉัดวสาจิตโคโภคาบำรุงนะคะมา ร่วมทำพิธีเหมือนกันครับ

ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวสี่ใบได้เงินไป แปดพัน บาทค่ะ
ก็เป็นโฉมหน้าผู้โชคดีนะคะที่เรานำมาฝากกันค่ะ